สำหรับใครนะที่รอคอยจะยนต์โฉมหน้าลูกสาวของแม่ชมกับพ่อน็อตมาค่ะ
มาทางนี้นะคะวันนี้เราจะมาเปิดเผยโฉมหน้าของน้องแอบิเกลลูกสาวคนที่สามของแม่ชมกับพ่อน็อตกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อคืนนี้ค่ะคุณแม่เนี่ยเขาโพสต์ลงเอาไว้นะคะในไอจีแบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่
คุณพ่อคุณแม่ก็จับมาถ่ายรูปเปิดตัวเอาไว้แบบนี้เลย
ซึ่งแม่ชมเนี่ยเขียนแคปชั่นเอาไว้สั้นว่าเกลซึ่งเป็นชื่อเล่นของลูกสาวนะคะ
โดยในภาพเนี่ยก็จะมีโมเมนต์ที่แม่ชมนอนอยู่กับลูกสาว
แล้วก็มีพ่อน็อตให้กำลังใจอยู่เคียงข้างค่ะภาพนี้นะ
รวมไปถึงภาพหน้าของน้องแอบิเกลที่กำลังหลับ
ปุ๋ยน่ารักตะมุตะมิเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
หลายคนเห็นแล้วก็เดากันใหญ่เลยนะว่าเอ๊ะหน้าเหมือนพี่สายฟ้าหรือพี่พายุตัวดิฉันเองเนี่ยมองปราดเดียวคิดว่าเหมือนพี่
ยุมาก เลยอะ เนาะ ซึ่งในโพสต์นี้เนี่ยค่ะแม่ชมเขาก็มีการปล่อยภาพช่วงที่ไปเตรียมตัวคลอดที่โรงพยาบาลเอาไว้อีกหลายภาพเนี่ยถ่ายอยู่ในห้องน้ำของโรงพยาบาล นี่เป็นภาพนี้นะใกล้คลอดแล้วล่ะ ดิฉันว่าหน้าเหมือนพี่ พายุแล้วก็คุณพ่อน็อต ค่ะ เออ อืม
ด้านพ่อน็อตของเรานะคะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย
ไว้หนวดแล้วหรือยังนะจ๊ะเพราะว่าได้โพสต์เปิดตัวลูกสาวเอาไว้
พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้แบบนี้ว่า Hello Abigail Daddy's Joy
แปลว่าประมาณว่านี่แหละเจ้าความสุขของพ่อ
ซึ่งภาพที่พ่อน็อตโพสต์เอาไว้นะคะนอกจากจะมีภาพพ่อแม่ลูกแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว
เห็นนะจ๊ะว่าพี่พายุเนี่ยเขาถือกล้องวีดีโอมาด้วย
ส่วนพี่สายฟ้านั้นมองหน้าน้องสาวด้วยความเอ็นดูสุดเลยนะคะ
แหมมีพี่ชายตั้งสองคนนะจ๊ะ
และหลายคนค่ะยังออกเสียงชื่อน้องแอบิเกลไม่ค่อยถนัด
เดี๋ยวเราให้ฟังแม่ชมเขาวีดีโอคอลคุยกับแม่แอฟกันนะคะ
พูดถึงเรื่องชื่อของ ลูกสาวไว้ ด้วยเดี๋ยวเราไป ชมกันสักนิด นึงค่ะ สระแอออ่างบอใบไม้สระอิสระเอกอไก่ลอลิง
เด็กหญิงอะไรอะ เด็กหญิงแอบิเกลเลย

สระแอออ่างบอใบไม้สระอิสระเอกอไก่ลอลิง

ชื่อเล่นแล้วก็น้องเออชื่อเล่นกับน้องเกล อ่า อืมน้องเก
บิเกลนะตอนนี้พูดถูกแล้วนะจ๊ะเป็นลูกสาวคนที่สามของแม่ชมนะ
ยังไงก็ยินดีกับแม่ชมด้วยหน้าตาน่ารักมากเลยเนาะ
ชื่อก็เพราะแล้วก็หน้าตาน่ารักน่าชังนะคะ